อีกเรื่องหนึ่งค่ะ
ใครก็ฝันอยากจะมีบ้านของตัวเองสักหลังนะคะ
แล้วยิ่งความฝันเนี้ยซื้อบ้านแล้วไม่ได้อยู่
แถมเป็นหนี้ธนาคารอีกมันช้ำใจจริง
แม่ค้าชาวเชียงใหม่ค่ะอยากให้หน่วยงานของรัฐตรวจสอบหน่อย
เพราะว่าเธอไปกู้ยืมเงินมาเพื่อจะสร้างบ้านในสองล้านบาท
แล้วก็มีการจ้างผู้รับเหมามาต่อเติมบ้าน
สุดท้ายปรากฏว่าผู้รับเหมาทิ้งงานค่ะ
บ้านเนี่ยถูกทิ้งแบบนี้เหมือนบ้านร้างเลย

ช้ำใจมากนะคะแล้วกู้เงินมาเกือบสองล้าน
อายุสามสิบสี่ปีพาทีมข่าวไปดูบ้านเจ้าปัญหาบ้านหลังนี้เลยนะคะ
ที่เป็นปัญหากันอยู่อยู่ภายในซอยสิบสี่
หมู่บ้านบ่อน้ำเย็นที่อำเภอเมืองเชียงใหม่ บ้านนี้เป็นบ้านชั้นเดียวค่ะ
มีสามห้องนอนมีสองห้องน้ำเนื้อที่ห้าสิบเจ็ดตารางวา นี่
ตัวบ้านเนี่ยเพิ่งก่อสร้างเสร็จใหม่ใหม่เลย
อันนี้ในส่วนของโครงสร้างบ้านเรียบร้อย มันก็คล้ายลักษณะเป็นโครงการอ่า
โครงการบ้านจัดสรรมีหลายหลังเหมือนกัน
แล้วจะมาต่อเติม โอ้ในแล้วถูกทิ้งหมดเลย ดูสิโอ้โห
ก่ออิฐฉาบปูนเรียบร้อยแล้วหลังคาฝ้าเพดานแล้วก็ปูพื้นกระเบื้องเนี่ยเรียบร้อยหมดแล้วแต่ยังไม่เรียบร้อยสักเท่าไหร่ นะคะ
รายละเอียดดีเทลต่างยังเหลืออีกเยอะนะคะ
ทั้งกำแพงรั้วทั้งประตูหน้าต่างระบบไฟฟ้าปรับปลายังไม่ได้ดำเนินการ
บ้านสุดท้ายอยู่ในสภาพแบบนี้ค่ะรกร้างเศษวัสดุกองเต็มพื้นไปหมด
หลังคาบ้านถูก ถูกขุดขึ้นมาหลังบ้านถูกขุดนะคะถูกขุดดินขึ้นมา
มีน้ำท่วมขังกลายเป็นบ่อปลาไปเลยเธอบอกอย่างนั้นโอ้โห
นางสาวปิยนุชนะคะเล่าด้วยว่าเธอเป็นแม่ค้าขายหมูอยู่ในอำเภอแม่วางค่ะ
สองปีก่อนเนี่ยรู้จักกับยายหน่อยอายุเจ็ดสิบปีเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์
มาเสนอขายบ้านพร้อมที่ดินในหมู่บ้านนี้ค่ะก็บอกว่าจะดำเนินการขอสินเชื่อกับธนาคารให้
โดยใช้หลักฐานเพียงบัตรประชาชนแค่ใบเดียวไม่ต้องมีเอกสารอื่นเลย ก็ตกลงไง
อันนี้เริ่มทำแม่งทำแม่งแล้วเพราะว่าเขามีอาชีพแบบเป็นอาชีพอิสระ
เอ๊ะทำไมการกู้เงินจากธนาคารใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียว เออก็เป็นความหวัง
อ๋อก็เลยตกลงกันไปต่อมายายหน่อยก็นัดไปที่ธนาคารนะคะ
มีพนักงานมาพูดคุยสอบถามข้อมูลจากนั้นไม่ถึงสิบวันก็ได้รับอนุมัติสินเชื่อแล้ว
วงเงินเนี่ยหนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นบาทค่ะ ธนาคารอนุมัติสินเชื่อ
โอนเงินงวดแรกให้หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นบาท ครับ
เมื่อเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งทางผู้รับเหมาก็เริ่มมาลงเสาเข็มก่อสร้างบ้านค่ะ
ต่อมาทางธนาคารโอนเงินให้อีกสามงวดนะคะ รวมเป็นเงินทั้งหมดเนี่ยหนึ่งล้านแปดแสนบาท
ครับ ซึ่งตามสัญญาเนี่ยผู้รับเหมาต้องก่อสร้างให้แล้วเสร็จภายในหนึ่งปีค่ะ
แต่เมื่อครบกำหนดกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กลับพบว่าบ้านเป็นอย่างนี้
ถูกปล่อยทิ้งไว้ไม่มีการมาก่อสร้างต่อโดยผู้รับเหมาอ้างแบบนี้ค่ะ
บอกว่าก่อสร้างตามเงินที่ได้รับในแต่ละงวดจากนั้นผู้รับเหมาเงียบหายไปเลย
คือช่างเอาไปแล้วอะล้านแปดเนาะล้านแปดจริงๆบ้านหนู
จะต้องได้เท่าไหนแล้วอะแต่มันก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่
ไอ้เงินที่เราเราเซ็นรับมาไอ้ล้านแปดเนี่ยนะฮะ
มันไปอยู่ที่ใครแล้วใครเป็นคนเอาเงินได้มาก่อสร้างตรงนี้
บางทีมันจะมีผู้นายหน้ามาเอาเงินมารับเงินแทนช่าง แล้วก็จะมีบางครั้งที่ว่าเราโอนเข้าบัญชีช่างโดยตรงค่ะ
อันนี้คือเราไม่ได้จับเงินเลย แต่ไปเซ็น เราไม่ได้จับค่ะ
ไปเซ็นอย่างเดียว เขาจะเอาใบเบิกให้เราเราก็ไปเซ็นแล้วเขาก็เอาเงินให้ทันที
อันนี้คือมีเจ้าหน้าที่ธนาคารให้ให้คำแนะนำ
ไม่มีค่ะเขาก็เงียบกันหมดเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร โอ้โห เนี่ยอันนี้
อันนี้มันเริ่มทะแม่งทะแม่งแล้วต้องต้องตรวจสอบว่าเอ๊ะ เงินอยู่ที่ในหน้าในหน้าไม่จ่ายให้กับช่างหรือเปล่า หรือเปล่า
หรือทำเป็นขบวนการหรือเปล่าอันนี้เป็นการตั้งข้อสงสัยเฉยนะ
เพราะว่าเธอก็โอนเงิน ให้หมดแล้ว ให้หมดแล้ว
ทีนี้เธอร้องเรียนไปยังธนาคารอนุมัติสินเชื่อเรียบร้อยแล้วนะคะรวมถึงธนาคารแห่งประเทศไทย
แล้วก็ยังทราบว่าไม่ใช่บ้านหลังนี้หลังเดียวนะคะมีอีกหลายหลังที่มีปัญหาลักษณะเดียวกัน
ก็เลยอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบเรื่องนี้ด้วย
บอกนะคะว่าบ้านเนี่ยคือความฝันทุกวันนี้บ้านไม่ได้อยู่แถมยังเป็นหนี้ธนาคาร
ทั้งเงินต้นทั้งดอกเบี้ยสรุปรวมแล้วกว่าสองล้านบาทค่ะ
น่าเห็นใจน่าเห็นใจผมว่าต้องตามในหน้าด้วยต้องตามช่างมาให้ได้ด้วย
แล้วต้องถามธนาคารด้วยไม่รู้ว่าต้นสายไปเหตุมันยังไง เออ ใช่